พามาดูหนึ่งเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นกับเด็ก
ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดเทอมมา
มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับเด็กนี่หลายเรื่อง
เป็นเหตุสลดใจแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นนักเรียนชั้นป สี่
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
น้องเขายืนเข้าแถวอยู่ดีแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนจะเป็นลม
ก็เลยเดินไปหาคุณครูหน้าซีดมือเย็นเลยนะคะ

คุณครูก็เลยพาไปนอนที่ห้องพยาบาลของโรงเรียน
แต่สุดท้ายคุณครูเห็นอาการไม่ดี
เรียกรถพยาบาลมารับนำไปโรงพยาบาล
แต่ว่าขณะที่นำตัวไปโรงพยาบาลไปที่ห้องฉุกเฉิน

เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
ตำรวจและเจ้าหน้าที่เข้าเก็บหลักฐานที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
หลังได้รับแจ้งว่าเด็กหญิงวัยสิบขวบ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่

ถูกส่งไปรักษาแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผลจากการชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายค่ะ
คุณหมอระบุอาการของการเสียชีวิตนี้ว่า
สาเหตุก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
แม่ของเด็กทำงานเป็นพี่เลี้ยงในเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวตื่นมาก็เตรียมตัวจะไปโรงเรียน
แต่งเนื้อแต่งตัวแต่ลูกบ่นว่าปวดหัว
แม่ไม่เอกใจอะไรก็นึกว่าปวดหัวเพราะว่าอากาศร้อน

กินยาลดไข้บรรเทาอาการปวด
กินยาไปเม็ดหนึ่งจากนั้นก็ส่งลูก
ขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนตามปกติ
จนกระทั่งได้รับแจ้งจากทางโรงเรียน
ว่าลูกสาวถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เนื่องจากเป็นลมและชีพจรต่ำ
คุณแม่ก็ตกใจรีบตามไป
พอไปถึงห้องฉุกเฉินคุณแม่บอกว่าแทบช็อกค่ะ
เพราะคุณหมอแจ้งข่าวร้ายกับคุณแม่ว่า

แม่เล่าให้ฟังนะคะว่าไปถามคุณครู

บอกกับครูว่าหนูไม่ไหวแล้วค่ะครู
ครูก็เลยช่วยกันค่ะนำน้องไปประถมพยาบาลเบื้องต้น
ที่ห้องพยาบาลแต่อาการไม่ดีขึ้น
คุณครูเห็นว่าท่าจะไม่ดี
เรียกรถพยาบาลมารับตัวนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
พอแพทย์รับตัวน้องเข้าห้องฉุกเฉินช่วยกันปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตอยู่นานค่ะแต่น้องไม่ตอบสนองแล้ว
ซึ่งคุณแม่บอกว่าไม่ติดใจการเสียชีวิตของลูกนะคะ
หลังจากนี้จะนำศพของน้องกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบ้านเกิดในจังหวัดศรีสเกต
คุณแม่บอกเลยว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
เตือนใจพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูด้วยนะ
ถ้าเห็นลูกหรือว่านักเรียนมีอาการผิดปกติอย่าชะล่าใจ
เพราะว่าลูกแค่บอกแม่ว่าปวดหัวแม่ก็เลยไม่เอกใจไง
แค่ปวดหัวอาจจะแค่ร้อนอาจจะแค่ปวดหัวเล็กน้อย
ให้กินยาแก้ปวดแล้วไปโรงเรียน
พอเริ่มมีอาการผิดปกติเนี่ยต้องรีบไปหาหมอ
อย่าชะล่าใจอย่าปล่อยประละเลยนะคะ